ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ถ้าคุณร้องได้ถึงเพลงที่สิบ

สาวน้อยเสียงหวานสู้งานสู้ชีวิตน้ำขิงครับ
เคยไปเป็นพนักงานเซเว่นตอนอยู่มสี่ค่ะ

ทำไมเราถึงรู้จักคิดว่าเราจะไปทำตรงนี้เพราะว่า

เดี๋ยวเธอแค่ไปกับเขาเฉย
ที่เขาไปเล่นลิเกนั้นเธอก็แอบเห็น มันมีรายได้ เฮ้ย อ้าว แสงนวลนวลชวนให้คนคล